สิบเก้านาทีกลับมาติดตามข่าวกันต่อ

เพราะว่าชาวบ้านได้ยินเสียงปืนดังขึ้นมาจากวัด
คาดว่ามีการยิงกันภายในวัดนะครับ
และท้ายที่สุดวัยรุ่นชายที่ถูกยิง
ขี่รถจักรยานยนต์มาแล้วก็มาล้มกลางถนน
จนเสียชีวิตอยู่กลางถนนนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องรุดเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ

เพราะว่าแม่ของวัยรุ่นชายรายนี้บอกว่า

ก็เลยไม่รู้ว่าลูกชายถูกยิงเพราะอะไรนะครับ

ถนนหน้าสำนักงานอบตลานดอกไม้

อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ

พบศพของนายสุปชีพสุขสด
หรือว่าเติ้ลอายุยี่สิบปี
สภาพศพก็นอนหงายจมกองเลือดครับ
มีบาดแผลถูกยิงด้วยปืนลูกซอง
เข้าที่ท้ายถอยกระสุนฝังใน

นี่เสียชีวิตกลางถนนตรงนี้นะครับ
ผู้เสียชีวิตสวมเสื้อยืดสีดำแขนยาว
แล้วก็นุ่งกางเกงขาสั้นสีน้ำตาลครับ
สีน้ำเงินดำไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
แล้วก็ยังพบมือถือหนึ่งเครื่อง

เป็นยาบ้าจำนวนสิบเมตรครับ
โดยแม่ของผู้ตายคือนางสุกัญญาสุขสด

บอกว่าก่อนเกิดเหตุลูกชายเพิ่งจะขี่รถจักรยานยนต์

บอกว่าลูกชายถูกยิงตาย
แม่ตกใจมากแล้วก็รีบออกจากบ้าน

บอกว่าปกติลูกชายก็ไม่เคยมีศัตรูที่ไหนนะ

ก็เป็นเพื่อนกับลูกชายทั้งหมดนะครับ
ก็เลยยังไม่ทราบสาเหตุ
แล้วก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนยิงฮะ
ออกจากบ้านนั้นนะฮะแล้วแล้วเขาไปไหนเขาบอก
ไหม ไม่ได้บอกอะไรเลยเขาเขามี มีคู่อริ ไม่เคยทะเลาะใครเลย เป็นเพื่อนกันทั้งนั้น อ๋อครับครับ ก็เลยไม่ทราบสาเหตุ ไม่ไม่ได้บอก ไม่ไม่เคยทะเลาะกับใคร เด็กในหมู่บ้านมีแต่เป็นเพื่อนกันทั้งนั้น คือไม่เข้าใจเรา

ทีนี้ตำรวจก็ต้องควานหาว่าใครจะเป็นพยานในที่เกิดเหตุได้นะครับ

ชาวบ้านบอกว่าได้ยินเสียงปืนดังออกมาจากวัดครับ
วัดป่าชัยรังศรีซึ่งอยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุ

พบปลอกกระสุนปืนลูกซองตกอยู่หนึ่งปลอก
แล้วก็ยังมีรอยเลือดหยดเป็นทางออกมานอกวัด
จนมาถึงจุดที่พบศพระยะทางประมาณ แปดสิบ เมตรนะครับ
คาดว่าผู้ตายคงถูกยิงภายในวัด
และผู้ตายก็ฝืนร่างในการขับขี่รถจักรยานยนต์
หนีออกมาจนถึงที่เกิดเหตุ
จากนั้นก็ตกรถแล้วก็เสียชีวิตนะครับ
ขณะที่พนักงานร้านสะดวกซื้อก็เปิดเผย
บอกว่าก่อนหน้านี้มีชายวัยรุ่นคนหนึ่ง
วิ่งมาบอกให้ช่วยแจ้งตำรวจให้หน่อยว่าเพื่อนถูกยิง
จากนั้นชายคนนั้นก็ขี่รถจักรยานยนต์ไปอย่างรวดเร็วเลยนะครับ
แล้วก็เมื่อพนักงานร้านเซเว่นออกมาดู

ก็เลยแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ
แล้วก็จากการสอบถามพยานวัยรุ่นที่มาดูเหตุการณ์ตรงนี้นะฮะ
กลุ่มวัยรุ่นก็ให้ข้อมูลบอกว่าก่อนเกิดเหตุ
นายเติ้ลผู้ตายพร้อมกับนายเบสซึ่งเป็นเพื่อนกันเนี่ย
นัดกันครับนัดกันมาดูปืนจากนายมิก

นัดกันตรงบริเวณใต้สะพานใกล้กับวัดนี่แหละครับ
ทีนี้ตำรวจได้ข้อมูลตรงนี้น่าจะเป็นข้อมูลที่สำคัญนะคุณ
มาดูปืนอะไรกันหรือว่าขัดใจแล้วมีการยิง
หรือว่าปืนลั่นอะไรก็ว่ากันไป
ตำรวจก็จะได้ติดตามตัวนายเบสแล้วก็นายมิกมาสอบสวน
โดยจะตรวจสอบกล้องวงจรปิดใกล้จุดเกิดเหตุด้วยนะครับ
แล้วก็สอบปากคำพยานเพื่อตามล่ามือปืนมาดำเนินคดีนะฮะ
สุดญาติได้รับศพของนายเติ้ลผู้เสียชีวิต
กลับจากโรงพยาบาลกำแพงเพชรนะครับ
เพื่อนำไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดอรัญญิกาวาส
ท่ามกลางความโศกเศร้าเสียใจนะครับ